เก่งลายพรางนะคะหลังจากโด่งดังจากเรื่องก่อนหน้านี้ในอดีตให้จบไป
กลับมาเปลี่ยนใจเป็นพ่อค้าหมึกย่างลายพราง เขาเคยโดนจับกุมในคดีต่าง
พ้นโทษออกมาบอกกลับตัวกลับใจแล้ว มียูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมใช่ค่ะ
ยูทูบเบอร์ค่ะ ใช่ค่ะล่าสุดโดนจับแล้วนะคะ ล่าสุดผมเห็นไปขายปลาหมึกย่าง
ทำไมฮะ นี่อันนี้คือปลาหมึกย่างเห็นไหม ก็ก็ดูขายดีด้วยนะดูท่าทางขายดีด้วยนะครับ
แต่ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ ตำรวจไซเบอร์เอาขอดูภาพหน่อย
เช้าวันนี้นี่ฮะ ตำรวจไซเบอร์เนี่ยนำหมายสารเข้าค้นบ้านเก่งลายพราง
อย่างที่ทราบนะครับเขาเคยตกเป็นผู้ต้องหาถูกจับกลุ่มติดคุกในหลายคดี
แต่พอพ้นโทษออกมาก็กลับตัวกลับใจนะมาเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ
มาขายปลาหมึกย่างแล้วตำรวจมานี่ฮะมาจับที่บ้านที่ปฐุมธานีนะครับ
หลังพบว่าเก่งลายพราง ไปชวนคนเล่นพนันออนไลน์นะฮะผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของเขา
เก่งลายพรางก็ได้รับทราบข้อกล่าวหาจากพนักงานสอบสวน
นี่ครับเป็นข้อหาช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม
ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่
เมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่ก็พาเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่บ้านของเขานะครับ
นั่งคุยเนี่ยเห็นไหมโอ้โหดูสิ พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บัญชาการ
กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่าก่อนหน้านี้เก่งลายพรางเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เลยสืบสวนขยายผลเลย ลองดูคลิปนี้หน่อย
นี่ค่ะ ในมือถือจานแต่ว่าโลโก้ที่เราต้องเบลอ นั่นน่ะ มันเป็นการชักชวนนะคะ อ่า
คือคลิปนี้เนี่ยมันเป็นการชักชวนสมัครเข้าเล่นเว็บพนันออนไลน์ตำรวจเขา
ก็เลยมีการสืบสวนแล้วก็นำหมายค้นเข้าตรวจสามจุดด้วยกัน
จุดแรกคือบ้านพักย่านสุธิศาลกรุงเทพนะคะ
จุดที่สองก็คือห้องพักในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
และจุดที่สามคือบ้านในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
สมุดบัญชีธนาคารสี่เล่ม
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบหลักฐานซิมโทรศัพท์แล้วก็คอมพิวเตอร์
หาความเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ยังไงบ้างนะคะ
เรื่องต้นเนี่ยเจอแค่พฤติการในการชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์เลยเรียกมารับทราบข้อหา
ถ้าพบว่าเชื่อมโยงกับเว็บพนันอย่างอื่นอีกเนี่ยก็จะเรียกมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมภายหลังด้วย
เก่งลายพรางเองเขาก็ยอมรับเลยนะคะว่าเขาโพสต์ชักชวนให้เล่นพนันจริง
โดยเขาได้รับการว่าจ้างมาจากแอดมินเว็บพนันรายเดือนค่ะให้ค่าจ้างเดือนละ สองแสนห้าหมื่น บาทถึง สามแสน บาทนะคะ
เขาก็เลยถามว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าผิดกฎหมาย รู้ แล้วคุณรับทำไม รู้ไหม

เดี๋ยวนะถ้าวันละหนึ่งสมมุติวันละหนึ่งหมื่นแล้วกันเนอะ

นี่เท่ากับที่โปรโมทเว็บพนันออนไลน์เลยนะ

คือพอขายไม่ได้เท่าเดิมก็เลยต้องต้องผิดกฎหมายเพื่อให้ได้ใช้เงินเท่าเดิมเงี้ยเหรอคะ อะ
เขาบอกว่าเขาพยายามหารู่ทางทำธุรกิจอย่างอื่นแล้วจริง
มันไม่พอเลยจำเป็นต้องรับโปรโมทเว็บพนันเพื่อความอยู่รอด
ขอยืนยันตรงนี้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นเจ้าของหรือเป็นหุ้นส่วนเว็บพนันนะ
ก็รู้ว่าการกระทำนี้มันเป็นความผิดเป็นสิ่งไม่ดี
ตัวเขาเองก็มีคนติดตามอยู่เยอะ
ก็ไม่อยากให้เยาวชนหลงผิดเขาว่าอย่างนั้นค่ะ
ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆพยายามหาธุรกิจอย่างอื่นมาทำหาร้านปลาหมึกมาทำหา ครีมมาทำหาของมาขายหาเสื้อผ้ามาขายหายาลดความอ้วนมาขายคือเราพยายามทำหลายอย่างซึ่งให้มันเพียงพอกับรายจ่าย คือคุณบอก คุณก็รู้ว่ามีคนติดตามคุณเยอะโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน แต่รู้ไหมว่า ใช่ค่ะ
ชนหลงผิดหลงเชื่อไปเล่นพนันออนไลน์ตามเว็บที่คุณแนะนำเนี่ยมันจะเกิดอะไรต่อ เด็กก็ต้องไปหาเงินมาเล่น พอติดหนี้ก็ต้องไปหาเงิน อะ ใช่
มาใช้หนี้หรือจะเอาเงินคืนจากเว็บพนัน แล้วก็เป็นปัญหาสังคมเลยนะเพราะว่าหลายๆเคสที่เราอ่านในนิวโชว์กันเนี่ย
คนฆ่ากันยิงกันวิ่งจี้ชิงชิงปล้นเนี่ยก็ติดพนันออนไลน์อย่างเงี้ย อะ พนักงานแจ้งข้อหาแล้วนะคะ นี่แหละเห็นไหม
แล้วก็นำตัวในเก่งไปส่งสารแขวงดอนเมืองดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ